ของวอเล็กบอลหญิงเนชั่นลีกกันหน่อยนะครับของทีมชาติไทยก็จะเปิดฉาก
วันที่สามสิบพฤษภาคมนี้นะครับล่าสุดโค้ชด่วนดานายศรีวัชระเมธากุล
เข้ามาเก็บภาพในการฝึกซ้อมโดยแบ่งแผนการฝึกซ้อมเป็นสองช่วงนะครับ
เช้าสามชั่วโมงแล้วก็เย็นอีกสามชั่วโมง
ระหว่างวันมีการเข้าพบจิตแพทย์ด้วย
แล้วก็นักโภชนาการ
ศึกษาเกมการเล่นของคู่แข่งย้อนหลัง
แล้วก็ดูวีดีโอการฝึกซ้อมของตัวเองด้วย
ซึ่งก็จะมีนักสถิติครับคอยเก็บสถิติ
เพื่อนำไปพัฒนาทักษะการเล่นต่อไปนะครับ
ส่วน สิบสี่ คนสนามแรกเนี่ยจะมีการประกาศรายชื่อกัน
ในช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้
ก่อนจะแยกย้ายกันไปเก็บกระเป๋านะครับ
จะเดินทางวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเวลา สี่ทุ่มนะครับ

วันที่ สามสิบ พบอิตาลีวันที่ หนึ่ง มิถุนายนพบแคนาดา
วันที่สองพบโปแลนด์แล้วก็วันที่สี่พบกับเกาหลีใต้นะครับ
ในสัปดาห์แรกครับเป็นหนึ่งในสิบเกมที่ห้ามพลาดนะครับ
เพราะว่าเหตุผลก็คืออิตาลีเนี่ย
พบกับไทยก็เป็นหนึ่งในทีมที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
แล้วก็มีฟอร์มที่น่าตื่นเต้นในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
แล้วก็สู้กับยอดทีมที่แข็งแกร่งจากยุโรปได้หรือไม่นะครับ
ไปดูสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกันหน่อยนะครับ
รับเป็นเจ้าภาพฟุตบอลอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
แชมป์อาเซียนในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
ก็จะมีการจับสลากแบ่งกลุ่มวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
รายการนี้ถือว่าเป็นการแข่งขันเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ
ของทีมยูยี่สิบสามปีไปด้วยนะครับ
เพราะว่าก็จะมีรายการใหญ่ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในเดือนกันยายน
ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกสู่โอลิปิกเกมนะครับ
ปิดท้ายก็คือโค้ดอิสระศรีทะโลครับ
ก็ยอมรับครับว่าจะไม่ได้นักเตะชุดหลักนะครับสำหรับรายการนี้
แล้วก็อาจจะต้องใช้นักเตะในกลุ่มที่ห้าด้วยนะครับ
เนื่องจากโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยติดในช่วงของฟุตบอลไทยลีก
ที่จะกลับมาแข่งขันในฤดูการใหม่นั่นเองนะครับ